นักกีฬาจากกรุงเทพมหานครยังฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ
แข่งขันกันที่สนามภายในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงประเภททีมชายกรุงเทพมหานครนะครับ

มาครั้งนี้ทำทีมมาโดยคมกริจแสงเป๋านักกีฬาดีกรีทีมชาติไทยเสื้อสีเหลือง
พบกับปฐุมธานีที่มีนพัฒน์พาณิชเจริญเป็นมือวางอันดับหนึ่งของทีมครับ
ก็ผลปรากฏว่าเป็นกรุงเทพนะครับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
เอาชนะไปสามต่อศูนย์คู่คว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จครับ
ขณะที่เทเบิลเทนนิสประเภททีมหญิงนะครับรอบชิงชนะเลิศ
นนทบุรีครับที่มีประพัชยาหัวรกิจในชุดสีฟ้านะครับ
พบกับนครราชศรีมาที่มีอุศนีทวีศักดิ์ลงเล่นเป็นคู่แรก
ซึ่งผลปรากฏว่าทีมสาวจากเมืองนนท์ครับ
ทำผลงานยอดเยี่ยมเอาชนะไปสามต่อศูนย์คู่นะครับ

ชิงสองเหรียญทองโดยประเภททีมชายรอบชิงชนะเลิศครับ
เป็นการพบกันระหว่างพระนครศรีอยุธยานะครับ

พบกับเชียงใหม่โดยผลปรากฏว่าเดียวมือหนึ่งของอายุทยาที่มี
ปริญญวัฒน์ทองน่วมเอาชนะนนทกรเวียงซิมมาไปได้ในคู่แรก
แต่ว่าในประเภทเดี่ยวมือสองแพ้ให้กับเชียงใหม่
แล้วก็ในประเภทคู่มือหนึ่งแล้วก็มือสองนั้นได้แบตจากอายุทยา
โชว์ฟอร์มเยี่ยมครับก็เอาชนะเชียงใหม่ไปสามต่อหนึ่งคู่นะครับ
ก็คว้าเหรียญทองไปครองส่วนแบตมินตันทีมหญิงนะครับ
ก็เป็นทางด้านกรุงเทพรองแชมป์จากสงขาเกมนะครับ
มาในชุดสีเทาพบกับพระนครศรีอยุธยาก็ผลปรากฏว่า
กรุงเทพก็เอาชนะไปสามต่อหนึ่งคู่นะครับ